การเสียชีวิตของคุณดอนธีรพงศ์เนี่ยคุณผู้ชมคนที่มาแจ้งข่าวคือเพื่อนแรงงานไทยด้วยกัน
ที่ไปทำงานด้วยกันนี่แหละชื่อว่าคุณอนุชาบุญยสารครับ
เขาเป็นคนแจ้งข่าวแล้วเขาก็เคยโพสต์คลิปไว้นะ
วินาทีตอนที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามายิงจนเขารู้ข่าวว่าเพื่อนแรงงานด้วยกันเสียชีวิตครับ

ห้า

คือนับไม่ไหว เสียงทุ้มบ้าง อืม
เสียงดังบ้างแต่พวกเขาทำอะไรไม่ได้ครับ
ทำได้คือถ่ายคลิปไว้แล้วไปโพสต์
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวครับของคุณอนุชาบุญญสารเนี่ยโพสต์ไว้
เมื่อวันอาทิตย์แปดตุลาคมช่วงสักสี่ทุ่ม
เขียนแคปชั่นไว้ว่าเหตุการณ์จริงต่อหน้าเลย
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งเด้อ
เป็นตอนที่กลุ่มฮามาสเนี่ยบุกยิงถล่ม
ที่พักคนงานในฟาร์มเลี้ยงวัวและฟาร์มไก่
ในเขตคิปบุตรอยู่ใกล้กับฉนวนกาซ่ามากที่สุดคุณผู้ชมฮะ
เขตนั้นน่ะ ถัดมาอีกวันหนึ่งวันจันทร์ที่เก้าตุลาคม
คุณอนุชาก็โพสต์เพิ่มว่า ในที่สุดก็ไม่ได้มากินข้าวด้วยกัน
หลับให้สบายนะหลอยแจ็คหม่อนพ่อใหญ่ดอนพ่อใหญ่ปูโจ้
เห็นบ่นว่าเหนื่อย ไม่เหนื่อยแล้วนะ ค่ะ
จากคลิปที่สองเนี่ยคุณผู้ชมสันนิษฐานได้ว่า
มาจากเหตุยิงถล่มห้องพักคนงานแล้วก็มีแรงงานไทยเสียชีวิตครับ
คุณอนุชาก็วิดีโอคอลนะแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
หลังเกิดเหตุ นายจ้างชาวอิสราเอลได้เรียกทหารเข้าไปเคลียร์พื้นที่
แล้วก็พบแรงงานไทยเสียชีวิตในห้องเลยในหนึ่งคน
เป็นคนอุดร แล้วก็คนสกลนครด้วยครับ
ทั้งหมดเป็นเพื่อนร่วมงานทำงานฟาร์มวัวแล้วก็ฟาร์มไก่ด้วยกัน
แต่พักกันคนละตึกนะ ตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณอนุชาเขาหลบอยู่ในห้องครับ
ได้ยินแต่เสียงเสียง ปืนเนี่ยแล้ว ตอนนี้เขา อพยพออกมาจากพื้นที่แล้วอ๋ออยู่ช่องเดียวกัน อยู่ฟาร์มเดียวกันเหรอครับ
แต่ยังไม่มั่นใจว่าตนเองเนี่ยปลอดภัยแล้วหรือยังครับ
สู่ฟังแหน่ ณตอนนี้ก็ยังบ่ทันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่า กลุ่ม ครับ
เมื่อวานเนี่ย หัวหน้าหัวหน้า
กันถึงยิงตายที่ผ่านมาน่ะ ผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบรุนแรงขนาดนี้เลยครับแต่ในรอบที่ผมอยู่มาเนาะ ส่วนมากก็มีแค่สกัดลูกสกัดปกติ แต่ว่าในรอบนี้มันมีภาคพื้นดินเข้ามา

คุณอนุชาก็เล่าให้ฟังว่าในห้องพักเนี่ย
ตอนที่นายจ้างเรียกให้ทหารมาเคลียร์พื้นที่

คุณอนุชายังบอกอีกว่าตัวเขาเองตอนนี้
อยากกลับประเทศบ้านเกิดมากที่สุดก็คืออยากกลับไทย

คาดว่าจะได้กลับสัปดาห์นี้แหละ

เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจะลำเลียงออกมาได้ครับ
เพราะว่าสถานการณ์ยังลูกผีลูกคนอยู่
ตัวเขาเองตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
เพื่อนทั้งหกคนที่จากไปเนี่ย

รู้แค่ว่านายจ้างเนี่ยยืนยันมาว่าเสียชีวิตทั้งหมดแล้วครับผม